ใครชอบทานขนมครกบ้างยกมือขึ้น

ผมชอบแบบดั้งเดิมนะแบบที่แบบโรยต้นหอม

ชอบไส้อะไร ค่ะ ที่มีหน้าเผือกหน้าข้าวโพด
พาไปทานขนมครกคุณจะบอกว่าขนมครกที่นี่นะ
ไส้โคตรทะลักแบบนี้ไม่ได้พูดไม่เพราะนะคะ

ไม่ได้พูดไม่เพราะชื่อร้านเขาจริง

ชอบ ดูดิ เห็นไหม บอกแล้วว่าดิฉันเลือกให้คุณเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่พิเศษสุดแน่นอน
แล้วจะบอกว่าใครที่ท้ออยู่ยามนี้นะโควิดมันระบาดทำชีวิตท่านเซ
ขนมครกร้านไส้โคตรทะลักเนี่ยนะคะจะมีให้เลือกสรรทั้งหมดห้าชนิดของไส้
คุณชอบอะไรติ๊กไว้เลยนะเดี๋ยวฉันพาไปซื้อ อ่า

ชอบ ที่สุดเลย ชอบหมดเลย ข้าวโพด มะพร้าว เออพี่เบิร์ต ก๊อฟ
เอาหมดเลยเหรอ เอาหมดเลย ของโปรดหมด

จากที่อื่นจะมีความเป็นม่วงเห็นไหม

เจ้าของร้านคุณระดาคำอยู่อายุสามสิบสี่ปีบอกว่า
เดิมทีเดียวเนี่ยเธอขายน้ำปั่นอยู่ที่บริเวณหน้ามหาลัย หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
แต่เนื่องจากว่าพิษโควิดก็เลยทำให้ขายของไม่ได้

แต่ก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะรอโอกาสมาถึง
ล่ะระหว่างที่ไม่ได้ขายของทำยังไงคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
ในที่สุดตกผลึกแล้ว
คิดสูตรขนมครกที่แตกต่างจากร้านอื่นคือ
ทำขนมครกให้เป็นสีม่วงเห็นไหมเมื่อสักครู่ที่ฉันบอก
แล้วก็มีไส้ที่หลากหลายรสชาติ
ต้องให้ลูกค้าได้อิ่มด้วยไส้แต่ละชนิดที่มากกว่าร้านอื่น
แล้วก็ยังคิดค้นสูตรของแป้ง
เฉพาะเฉพาะสุดของร้านเขา

เพื่อให้ได้ขนมครกที่มีรสชาติหอมหวานอร่อย
พอได้สูตรตามที่ต้องการแล้วก็เปิดเลยจ้า

เปิดขายตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาปรากฏว่า

ลูกค้ามาซื้อขนมครกกันแบบคึกคักนะคะ

ส่วนราคาขายกล่องละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท

ถูกใช่ยี่สิบถึงสามสิบบาทนะคะ
คุณระดาบอกด้วยนะคะว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไม่มีงานทำท่านอย่าท้อแท้นะ
ถ้าท่านอยากขายขนมครกแบบคุณระดาบ้าง
เขาบอกว่าเขาขายสูตรนะในราคาถูกหลักพันเท่านั้น
เริ่มต้นชีวิตที่หลักพันกับคุณระดาได้นะคะ

ขนมครกสูตรไส้โคตรทะลัก

นี่เราขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง สาม หก สาม สอง สอง นะคะ

สลินเล่ามาตั้งนานไม่ปักหมุดสักที

ใครอยากชิมขนมครกไส้โคตรทะลักนะคะ

ถนนพระลืออำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดพิศนุโลกเมืองสองแควนะคะ
สังเกตจะเป็นรถเข็นเล็กอยู่ข้างทาง
เขาเปิดทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเท่านั้น

ไส้แบบล้นทะลักมากเลย
ไม่รู้ว่าเจ้าของร้านเขาดูเราอยู่หรือเปล่าเนาะ เออนะฮะทำไมจะ

เผื่อจะส่งมาให้เราเนอะ ครับ